มีอีกเรื่องที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับ
บอกว่าแหมหลวงพ่อขี้ตกใจ
หลวงพ่อก็เลยแหม่อาการออกแบบนี้

อาการออกและตกใจจากอะไรให้คุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
ติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
ตลปัดอยู่ในมือเอาฟาดพระรูปอื่นซะงั้น
คือคุณเป็นไหมหมายถึงว่าบ้าจี้อะ เวลาตกใจแล้วคือจะแบบไปตีคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอคะ ไม่บางคนอาจจะบ้าจี้แล้วอุทาน
มาแกล้งนะก็ตกใจก็อาจจะอุทานโอ๊ย แม่เมื่ออะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ทีนี้หลวงพ่อตกใจอาการหลวงพ่อออกแบบนี้แหละครับ

ปัดคนอื่นจริงไปปัดพระรูปอื่นจริงเลยนะฮะ
พร้อมกับเขียนหยอกว่าใครขำเท่ากับบาป

คุณอาริยาคุณผู้ชมขำไปแล้ว
ทำไงอะ เขาเขียนไว้อย่างนี้
ขำเท่ากับบาปแล้วคุณขำไหม
ก็ขำตอนแรกก็ขำในคอนโชว์ก็ขำเต็มกันไปหมดเลย
ขำชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
จะไม่ขำได้ยังไงมันอดไม่ได้จริง
ก็อาการของหลวงพ่อออกขนาดนั้นนะฮะ
หลวงพ่อผมขอโทษหนูขอโทษ
กั้นขำหลวงพ่อไม่ได้จริงนะครับ
แล้วบางคนบอกห้ามอะไรก็ห้ามได้แต่ห้ามตกใจห้ามอุทาน
ห้ามไม่ได้จริงแม่หลวงพ่อก็เลยอาการออกแบบนั้นเลย
พ่อบอกโยมจะทำอะไรบอกก่อน
มันยังไม่ถึงจังหวะจุดผู้นี่สวดศพอยู่